คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะฮะจะติ่งหรือจะแตกอะไรกันแน่นะครับเพราะว่าหมอพูดไม่ตรงกันเนี่ยเรื่องนี้คุณพ่อคุณแม่และคุณยายของเด็กชายวัยสี่ขวบออกมาร้องเรียนเลยนะต้องเสียค่ารักษาพยาบาลหลายแสนจากกรณีที่คุณหมอเนี่ยวินิจฉัยนะฮะเนี่ยครับบอกว่าพาลูกเนี่ยไปที่โรงพยาบาลนะเพราะว่าลูกเนี่ยมีอาการเหมือนปวดท้องนะครับแล้ว
ก็มีอาการเหมือนเป็นไข้นะฮะปรากฏว่ามีการวินิจฉัยบอกว่าน้องไส้ติ่งแตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องผ่าตัดด่วนอะนี่เป็นโรงพยาบาลเอกชน ค่าผ่าตัดเท่าไหร่คุณ ค่ะ
แม่ก็เซ็นไปเพื่อให้น้องลูกชายวัยสี่ขวบได้ผ่า
ไปห้านาทีพยาบาลออกมาบอกว่าหมอขอพบคุณแม่ด่วน
เข้าไปที่ห้องผ่าตัดหมอบอกอีกทีว่าไม่ได้เป็นไส้ติ่งแตกนะ
แต่เป็นลำไส้อุดตันเอ้าแม่บอกเอ้าแล้วเมื่อกี้บอกไส้ติ่งแตก
ค่าผ่าแสนกว่าทีนี้เป็นลำไส้อุดตันอีกและหมอผ่าไส้ติ่งไปหรือยัง
หมอผ่าไปแล้วอีกดังนั้นต้องเสียค่าผ่าไส้ติ่งไหมเสีย
ทีนี้หมอบอกเป็นลำไส้อุดตันต้องใช้วิธีการรักษา
ไม่งั้นลำไส้น้องจะเน่าค่ารักษาพยาบาลอีกสองแสนห้า
คุณแม่เซ็นไปทั้งสองครั้งคุณผู้ชมนะครับและหลังจากนั้น
คุณยายของน้องได้รับข้อมูลมาอีกว่าจริงไม่ใช่ลำไส้อุดตันอีก
เป็นลำไส้ไปพันบังไส้ติ่งมันยังไงกันแน่สามครั้งสามครา
หมอออกมาพูดไม่ตรงกันนะครับและแผลผ่าตัดของลูก
แทนที่จะเล็กสักห้าเซนคุณแผลตั้งสิบห้าเซนทีนี้ครับ
ก็มาตรวจสอบปรากฏว่าโอ้โหค่าใช้จงใช้จ่ายมันเยอะมากมาย
อีกอย่างหนึ่งคือทำไมคุณหมอถึงออกมาพูดสามครั้งสามครา
ไม่เหมือนกันรวมอยู่โรงพยาบาลทั้งหมดหกวัน
คุณผู้ชมฮะหกวันต้องยอมเซ็นเป็นหนี้เป็นสินนะครับ

ตอนนี้พ่อแม่นำเรื่องมาร้องต่อสื่อมวลชน
คุณยายน้องก็ขอพบผอโรงพยาบาล
เพื่อขอประวัติการรักษาน้องที่แท้จริง
ขอพบกับหมอเพื่อให้หมอชี้แจงความจริง
แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครออกมาพูดกับพ่อแม่และยายเลยนะครับ
วันนี้ช่วงบ่ายจะย้ายลูกชายไปรักษาที่โรงพยาบาลอื่นแล้ว
ออกจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้นะครับ
แล้วก็อยากได้ใบส่งตัวจากโรงพยาบาลนี้ก่อน
ปรากฏว่าทางโรงพยาบาลบอกว่ายังไม่สะดวกให้ข้อมูลคนไข้
จะประสานทางสื่อมวลชนในการที่ออกมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับ